หลายท่านตื่นเช้าไปทำบุญก็ส่งข้อความมา

สร้างขึ้นมาด้วยเปลือกของหอยแคลงกันหน่อย
พญานาคเห็นไหมว่ามีกี่ตัวนี่ฮะมีกี่เนี่ยฮะ
แล้วทำจากเปลือกหอยแคลงนะเอาไปแปะแปะแปะเป็นเกร็ดนะ
โอ้โหสวยงามมาก เออนี่นี่เขียวเขียวเนี่ยฮะ สี่ต้นเหรอคะ
ที่แปะอยู่เนี่ยคือหอยแครงทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ทาสีทับกันไปนะครับนี่ฮะอันนี้คือเปลือกหอยแครงนะฮะ
ที่นำมาสร้างเป็นเกร็ดพญานาคเรียกเป็นองค์ใช่ไหมพญานาคใช่ไหม
ต้องเป็นองค์ใช่ไหมฮะก็ทำด้วยเปลือกหอยแคลงนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขารวบรวมการบริจาคมาก่อสร้างด้วยความศรัทธา
รวมไปถึงพอสร้างเสร็จปุ๊บโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยนะฮะ
เดิมเนี่ยหอยแคลงมันก็เป็นสีธรรมชาติครับ
อย่างที่เราซื้อมาทานกันปัจจุบันก็เลยต้องทาให้มันเป็นสีเขียวมรกฏซะ
ให้มันสวยงามแบบนี้นะฮะพญานาคที่ทำด้วยหอยแครงเนี่ยนะฮะ
อยู่รอบองค์เจดีสามัคคีธรรมครับในวัดป่าเทพนิมิตเจดีสามัคคีธรรม
ที่บ้านนาคู่น้อยหมู่เก้าตำบลนาคู่อำเภอนาแก่นะฮะ
จังหวัดนครพนมเจดีสามัคคีธรรมเนี่ยนะ
เกิดขึ้นจากความศรัทธาของผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกเป็นร่างทรง
ชื่อว่าคุณยายสุนปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้ว
นิมิตเห็นว่าตรงนี้มันคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์
เป็นสถานที่อยู่อาศัยขององค์พ่อปู่พญานาคก็เลยบอกชาวบ้านปากต่อปาก
ร่วมกันกับชาวบ้านปรึกษาท่านเจ้าอาวาสด้วย
ในการสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีสองพันห้ามร้อยยี่สิบเจ็ด
ลักษณะของเจดีเป็นทรงยอดแหลมสูงสิบเมตรฐานกว้างห้าเมตร
ภายในบรรจุสิ่งของมีค่าโบร่ำโบราณครับนะรอบนอกเนี่ย
มีการประดับตกแต่งเจดีองค์เล็กกันไปประดับเรียงรายกันอยู่ที่ฐาน
จำนวนทั้งหมดนะฮะแปดหมื่นสี่พันองค์
เปรียบเสมือนคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแปดหมื่นสี่อ่า
แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นะก็เลยทำเจดีย์ขึ้นมา แปดหมื่นสี่พัน องค์ ค่ะ
มีองค์พญานาคอยู่แปดองค์รอบองค์เจดีดูแลปกปักรักษาก็คือมีองค์พญานาค
ห้าพระองค์เลื้อยอยู่นะฮะเลื้อยจากฐานขึ้นไปบนยอด
ส่วนอีกสามองค์นั้นจะเลื้อยรอบองค์พระธาตุที่ฐานนะฮะ
ทีนี้ปัจจุบันก็ถือเป็นศูนย์รวบรวมจิตใจของชาวบ้าน
ในพื้นที่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเอ่ยชาวบ้านเอ่ยเดินทางไปกราบไหว้บูชาขอพร
หลายคนเขาบอกว่าไปกราบแล้วเนี่ยโอ้โหได้อย่างที่ขอโชคดีร่ำรวยกันไป
และวันนี้คุณผู้ชมวันมาคบูชาเนี่ยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่
นครพนมหรือว่าใกล้เคียงก็สามารถเดินทางไปไหว้ขอพรและไปชมความสวยงามกันได้
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขต่างแล้วก็ทำบุญกันได้ที่วัดป่าเทพนิมิตเจดีสามัคคีธรรม
นะที่บ้านนาคูน้อยอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมอุ้ยสวยงามมากนะ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ
ที่นครพนมเย็นนี้ธาตุพนมคนน่าจะแน่น นะฮะ อ่า ใช่ครับ